มันอยู่บนหลังคาบ้านคุณเลยอ่ะโอ้โหมาพร้อมเลยเหมือนมีพลังงานบางอย่างมาปลอบคลุมหลังคาบ้านอยู่มืดมืดน่ะเออเออเออ
ต้องเตือนคุณผู้ชมด้วยนะครับฝนที่จะตกมาเนี่ยนะครับหลายจังหวัดเลยอย่าเพิ่งสำรองเอาไปใช้นะครับเพราะอย่างที่บอก
ไปฝนที่ตกมาเหล่านี้เนี่ยเป็นฝนที่
ตกมาชำระพวกสารเคมีต่างฝุ่นละอองต่าง
โดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ยบางจุดบางพื้นที่
ในระยะนี้ยังมีการจุดไฟกันอยู่จุดควันกันอยู่
แล้วก็ทำให้ฝนที่ตกลงมาเนี่ยก็จะทำให้ไปทำปฏิกิริยากัน
กับ ละอองทางอากาศใช่ไหม มีลักษณะเป็นกรดได้ อ่า
ทุกอย่าง ถูกต้องนี่โอ้โห

ทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อสักครู่นี้เห็นพี่ทิศเป้บอก
ที่อุดร ลูกเห็บตก ครับ
ใช่ ใช่ฮะ อืม ได้ข่าวว่าไปเก็บมาให้ผมด้วย

แต่ก็เลยเก็บคลิปมาให้

วันนี้เนี่ยมีคลิปลูกเห็บตกที่อุดร

และจังหวัดอื่นจะตกหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน
นะครับคุณผู้ชมเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอน้ำสม
จังหวัดอุดรดูสิ นี่นะฮะ
กำลังวิ่งมาอยู่ถ้าเกิดกระเป๋าตังค์หล่นนี้
ไม่กล้าวิ่งไปเก็บแล้วนะฮะ เจ็บ

นี่ ในพื้นที่ชุมชนด้วยเนอะ หน้าห้างนะฮะ

ถ้าเกิดสมมุติเราเอาลูกเห็บไปผ่า

เห็บเกิดจากน้ำแข็งที่ลอยลงมาจากท้องฟ้า

เอาผ่ามันก็จะเป็นเหมือนหัวหอมออกมา
เป็นชั้นห่อหุ้มแบบนี้

ก็ใครที่จะไปบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องระวังหน่อยในระยะนี้นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณที่มีอากาศร้อนจัดนะครับ
ปัจจัยที่นอกจากจะมาส่งผลสภาพอากาศเมืองไทยของเรา

นี่คือปัจจัยที่หลายครั้งแต่หลายครั้งนะครับ
ที่เวลาผ่านมาแล้วก็ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศที่รุนแรง

ตอนนี้จะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยนะครับ
ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะครับ
แล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญตอนนี้ที่คอยดูดเอาความชื้นต่างเข้าไปอยู่บริเวณดังกล่าว
จึงทำให้ฝนที่จะมาในบริเวณตอนกลางเนี่ยนะครับอาจจะช้าไปกว่าปกติเล็กน้อยนะครับจะสังเกตว่านี่เป็นภาพที่ถ่ายจากแผนที่นะครับเป็นแผนที่แสดง ฝนที่ตกอยู่ณขณะนี้ก็จะสังเกตว่า
ส่วนใหญ่ก็จะตกอยู่อีสานตอนบนภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับส่วนนี้เป็นแผนที่ที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆนะครับจากภาพถ่ายดาวเทียม
ก็จะเป็นกลุ่มเมฆฝนนะครับจะสังเกตว่ามีการเรียงตัวแบบนี้เลย
หลังจากนี้เป็นต้นไปกลุ่มเมฆเหล่านี้
เดี๋ยวมาดูกันนี้กันหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับ
ฝนนั้นส่วนใหญ่ยังคงปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานซะส่วนใหญ่นะครับ

ก็จะเริ่มเข้ามามีบทบาทในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

จากการคาดการณ์แล้วก็ตรวจสอบ

มีโอกาสตกต่อเนื่องไปจนถึงวันศุกร์เลยนะครับ
ฝนที่มาจากบริเวณทางตอนบนจะสังเกตว่า
ไปรวมกันอยู่บริเวณทะเลอ่าวเบงกอนะครับ
เป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ครั้งหนึ่ง
ก่อนที่จะวกกลับมาในช่วงต้นเดือนหน้านะครับ
เข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ดังนั้นภาคเหนืออาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ เจอฝนสองรอบเลย รอบมาแล้วก็รอบกลับที่ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว ซึ่งการ
ตัวของกลุ่มฝนในบริเวณอ่าวเบงกอตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นสัญญาณที่ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้กระแสลมกำลังมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
เป็นกระแสลมฤดูฝนที่จะเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เรียกว่ารอยต่อระหว่างฤดู
ฝนก็จะมีโอกาสเยอะกว่าปกติรุนแรงกว่าปกติ
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวต่างต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วย
เดี๋ยวตอนแปดโมงนะครับเดี๋ยวแปดโมงเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันต่อนะครับ
จุดไหนเป็นจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษในระยะนี้
และที่สำคัญมีปรากฏการณ์หนึ่งเขาเรียกว่าระเบิดฝน
ปรากฏการณ์นี้มีโอกาสเกิดขึ้นในหลายพื้นที่เป็นยังไงเดี๋ยวแปดโมงมาเจอกัน
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไปเช็คสภาพบ้านก่อนนะครับไม่รู้ว่า พลังงานบางอย่างนี้จะลงหรือเปล่าจะลงเมื่อไหร่เนาะ